ของกำนันนกถึงแม้ว่าจะมีการโอนมาให้ทางกองปราบแล้ว
แต่ว่ายังมีอีกสี่คดีที่ในพื้นที่คือภาคเจ็ดดูแลอยู่
ก็เป็นคดีที่ลูกน้องของกำนันนกแล้วก็ได้มีการประกันตัวออกมาแล้วนะคะ
ตำรวจในพื้นที่ยังต้องดู คดีเรื่องหัวประมูลของกำนันนก
แล้วก็มีสี่คดีที่ผู้ต้องหาเป็นเครือข่ายของกำนันนก
แล้วก็เป็นคดีที่ไม่ได้โอนให้ทางกองปราบจัดการนะคะ
คดีแรกก็คือคดีของนายถิตินันอินต้นหรือว่าโบ๊ท
ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
คดีที่สองคือคดีของนางถิติพักไซไกรกระ
อันนี้เป็นแม่บ้าน ในบ้านของกำนันนก ครับ
ข้อหาเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้การพนันสลากกินรวบ

แล้วก็มีกระสุนปืนไว้ในครอบครองด้วยอันนี้แม่บ้านกำนันนก
คดีที่สามเป็นคดีของนายประสงค์ไซไกรกระ

ข้อหามีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองและพกพาอาวุธปืน
นี่นามสกุลเดียวกันนะ นะครับ อ่า นะคะ
ส่วนอีกคดีหนึ่งเนี่ยนะคะมีผู้ต้องหาสองคนคือ

นามสกุลเดียวกันเหมือนกันคนนี้คือในเด้ง

แล้วก็นายชัชวานกล้องพักดีสุขหรือในต่อง
ข้อหาร่วมกันมีปืนและเครื่องกระสุนปืนและร่วมกันพกอาวุธปืนนะคะ
คดีผู้ต้องหาห้าคนได้ประกันตัวในชั้นศาล
ซึ่งตำรวจในพื้นที่ก็เฝ้าดูบุคคลเหล่านี้อย่างใกล้ชิด
ไม่ให้ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็ป้องกันการหลบหนีค่ะ

เราก็ยังติดตามดูพฤติกรรมพวกนี้อยู่นะครับ
ไม่ใช่ว่า เราก็ ติดตามพฤติกรรมพวกนี้อยู่ นะครับทุกคน
ที่ถ้าไปยุ่งเหยิงพยานเราก็ต้องประสานศาลให้ให้ให้ยกเลิกการประกัน
ถ้าถ้าได้รับข้อมูลว่าการไปยุ่งเหยิงพยานก็คงต้องต้อง คัดค้านการประกันนะครับ
ก็คือเราก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดอยู่เหมือนกันครับ
ครับก็ส่ง คนใจจิตทางผู้จัดการภาคเจ็ดท่านท่านกำชับพวกเรามาอยู่แล้ว
คือต้องบอกว่าบุคคลเหล่านี้ได้รับการประกันตัวไปหมดแล้ว
นะคะวันนี้ทีมข่าวก็เลยตามไปที่บ้านของทั้งห้าคนซึ่งเป็นผู้ต้องหาในสี่คดีก็นี่แหละค่ะบ้านทั้งห้าคนปิดเงียบถามคนแถวนั้นก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่า
คนเหล่านี้เนี่ยตอนนี้หายไปไหน หายไปไหนแล้วใช่ไหม
นะครับห้าคดีนะ คดีห้าคน สี่ สี่คดีห้าคน
แต่คนนามสกุลซ้ำกันโอ้โหเยอะมากนะ